พาดหัวข่าวในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐ
เปิดเทอมวันแรกฉลุยปูพรมเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมาย
จราจรดีเกินคาดหลังจากเปิดเทอมกันมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
แต่เรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
และทำให้เด็กนักเรียนบาดเจ็บก็มีเหมือนกัน
ใช่ค่ะเกิดขึ้นสดร้อนเลยคุณผู้ชม
ฉลองเปิดเทอมคือเมื่อเช้าที่ผ่านมา
รถบัสที่รับส่งนักเรียนเนี่ยนะคะ

อีกประมาณหนึ่งกิโลจะถึงโรงเรียนอยู่แล้ว
ปรากฏว่ามีรถเป็นรถบรรทุกหกล้อค่ะ

แล้วทำให้รถนักเรียนชนกับรถบรรทุก

ทั้งอนุบาลทั้งประถมได้รับบาดเจ็บ

ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ฉะเชิงเซา

แล้ววงจรปิดหน้าร้านอาหารริมถนนจรรยานนท์ที่อำเภอบางปะกง

ดูสิคะรถหกล้อฮีโนสีขาวเนี่ย

แล้วจู่จะเลี้ยวกลับรถแล้วก็เลี้ยวเลยค่ะ
ตอนที่ออกไปกลางถนนหักหัวไปกลางถนน
รถบัสรับส่งนักเรียนสีเหลืองของโรงเรียนศรีวิทยา
ก็ขับมาทางตรงคงไม่รู้อะค่ะ
ก็เลยชนไปกลางคันชนแบบโอ้โห

หน้ารถของรถบัสรับส่งนักเรียนอัดติดกับรถบรรทุกเลย
ส่วนเด็กที่นั่งมาในรถมีทั้งหมดสามสิบสี่คนค่ะ
ทั้งเด็กประถมเด็กอนุบาลก็ได้รับบาดเจ็บกันสิบสามคนนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็รีบนำเด็กส่งโรงพยาบาล
แล้วเด็กอนุบาลเด็กตัวน้อยเด็กเล็ก
ตกใจคุณผู้ชมนั่งร้องไห้ด้วยความตกใจ

แล้วคนดูแลประจำรถรวมถึงแม่ค้าก็ต้องไปปลอบเด็ก
แล้วก็บอกว่าโอ้หนูใจเย็นลูกอย่าร้องนะ
เดี๋ยวพ่อแม่มารับกลับบ้านนะลูก
และจากการสอบสวนคนขับรถบัสรับส่งนักเรียนนะคะ
ก็คือนายไพโรธตั้งดำรงธรรมอายุห้าสิบสองปี
เล่าให้ฟังแบบนี้ว่าตอนนั้นเขาก็กำลังขับรถ
จะไปส่งเด็กที่โรงเรียนอีกไม่ถึงกิโลค่ะ

พอมาถึงจุดตรงนี้ จู่เนี่ยรถหกล้อเนี่ย
เลี้ยวแบบหักหัวมาทางขวาแล้วจะกลับรถตัดหน้ากลางถนนเลยค่ะ
แล้วรถนักเรียนก็มาเบรกไม่ทันนะคะ
ชนเข้าไปเต็มแรงแบบนี้เลย
ซึ่งเบื้องต้นตำรวจก็ต้องสอบสวนทั้งสองฝ่าย
จะได้ดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำผิด

โรงเรียนก็รีบแจ้งให้กับผู้ปกครองได้ทราบ
แล้วก็มีผู้ปกครองพาเด็กไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล

ว่าเด็กทุกคนปลอดภัยดีนะคะ
ขวัญเอ้ยขวัญมานะลูกนะ ครับ